คุณผู้ชมคะชวนไปทานบุฟเฟ่กันหน่อยค่ะ
รู้กันอยู่แล้วทานบุฟเฟ่สั่งได้ไม่อั้น
แต่อย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าคุณสั่งกินเท่าไหร่ก็ได้
ถ้าเกิดคุณกินไหวแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะสั่งมาเยอะ

แล้วอย่าทำแบบนี้มันเสียดาย
ดูกันหน่อยค่ะว่าเขาทำยังไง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

กดทับกันซ่อนแต่ว่ารอบนี้เจอหนักเลย

พนักงานที่ร้านทำความสะอาดห้องน้ำยกถังขยะดูแล้ว
ทำไมถังขยะมันหนักมันไม่ได้แค่มีทิชชู่นี่
พอดูโอ้โหแซลมอนด้วยทูน่าด้วย
รวมเกือบโลนะคุณผู้ชม
แล้วหลายคนรุมประนามเลยลูกค้าคนนี้ว่าทำทำไม
นิสัยไม่ดีเลยบางคนตั้งข้อสังเกตนะ
ว่าเอ๊ะสั่งมาเยอะนี่คือสั่งมาเพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วโพสต์
ลงโซเชียลหรือเปล่าทำแบบนี้เนี่ยไม่ดีเลย
แล้วทุกคนคือคนในโลกโซเชียลเขาจะบอกนะว่า
จริงทุกคนน่าจะรู้การสั่งอาหารที่ร้านบุฟเฟ่
ควรจะสั่งแบบใจเขาใจเราเอาแบบพอดีพอกิน
เหลือเนี่ยมันโดนปรับอยู่แล้วบางร้านเขาปรับจริงนะ
แล้วเนี่ยกรณีแบบนี้ค่ะคือสั่งแล้วก็เอาไปทิ้ง
ซึ่งร้านร้านนี้หลายคนเคยไปแล้วเขาก็บอกว่า
อาหารคุณภาพดีราคาไม่แพงด้วย ดูสิคุณ
แล้วต้องบอกก่อนนะว่าที่ร้านนี้คือจานหนึ่งจาน
มันไม่ได้มีชิ้นเดียวไงอย่างที่ร้านเนี้ยจานนึงเนี่ย
ก็จะได้แซลมอนประมาณห้าชิ้นเออได้ทูน่าประมาณห้าชิ้น ครับ
แล้วก็ชิ้นไม่ใช่บางนะชิ้นหนา
ลูกค้าเข้ามาสั่งทูน่าสิบ สิบจานคุณ แล้วแซลมอนสิบจาน
รวมแล้วเป็นแบบเป็นร้อยชิ้นแล้วก็ทานกันสองคน
ปรากฏพอทานไม่หมดแล้วก็เอาไปทิ้งแบบนี้ค่ะ
แล้วหลายคนเห็นนะบอกว่าเดี๋ยวจะไปอุดหนุนร้านนี้
อย่างน้อยจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของร้าน
นี่คือเสียดายมันเสียของแล้วคนที่เขาไม่มีจะกิน
มีอีกเยอะแยะ เออ นั่นน่ะสิ บุฟเฟ่มันก็สั่งได้ตลอดอยู่แล้วอะนะ